เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง ค่ะ
คนที่เขาเห็นเขาก็เลยแบบตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำได้ด้วยเหรอ
ไปดริฟท์รถกันในปั๊มน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ นี่สองสามรอบนะฮะ และคงไม่ใช่คันเดียวซะละมั้ง
อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันหลายคัน แต่คำถามของคนที่เห็นก็คือว่า

แล้วสถานที่แบบนี้เนี่ย เอาละเป็นปั๊มน้ำมัน

เออแล้วเกิดโอ้โหเกิดคุณเขียนมาสอนชนลุก
ไฟลุกขึ้นมาเออคว่ำไฟลุกท่วมขึ้นมาทำยังไง
อันตรายค่ะตอบได้เลยว่าอันตรายมาก
แล้วตอบได้เลยว่ามาทำแบบนี้ในปั๊มน้ำมันไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนไม่ใช่สนามแข่งรถ
ใช่แล้วยางมันต้องบดกับพื้นใช่ไหม
แล้วกลัวมันจะเกิดประกายไฟเกิดอะไรขึ้นในปั๊มน้ำมันนะ
นี่เกิดเสียหลักพุ่งเข้าไปนู่นหัวจ่ายทำยังไง
อันนี้พอเสร็จปุ๊บก็นี่เขาก็ปรบไม้ปรบมือกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะหลังจากทราบพิกัดว่าเป็นปั๊มน้ำมัน
ในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับทางภูมิกับการสพมาพตะพุธ
พันตำรวจเอกภาสกรภัยจิตเนี่ยเดินทางไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
แต่ยังไม่เจอเจ้าของปั๊มนะฮะได้เจอกับทางพนักงานในปั๊ม
ทางผู้จัดการของปั๊ม ผู้จัดการปั๊มบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้
เจ้าของปั๊มจะไปชี้แจงเรื่องนี้ให้กับตำรวจทราบ
เบื้องต้นพบว่ามีวัยรุ่นประมาณสักสิบคนได้ที่เข้ามาดริฟท์รถอยู่ในปั๊มนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำด้วยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมาทำแบบนี้กันได้อย่างไร